ถามไปถามมานึกว่าจะถามเกี่ยวกับเรื่องคดีคุณผู้ชม

ปรากฏว่าแกไปลุยงานสังคม
จนกระทั่งนะคะแฟนสามีนะคะ

ฉันก็ตกใจมากนะคะเพราะคู่นี้ก็แต่งงานกันมาสี่ปีแล้ว

แล้วก็เมื่อกลางปีเพิ่งมีข่าวว่าแฟนติดเกม

เป็นเพราะว่าแบบเรื่องนี้หรือเปล่านะคะไปฟังพี่บุ๋มค่ะ
ยอมรับว่าทะเลาะกันจริงแล้วก็ขอแยกกันด้วย

หลังคนทักเยอะนะคะ
บอกว่าไม่เห็นพี่ลงรูปสามีเลย

แล้วก็เราก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันเรื่องนี้สักนิดนึง
มันทำให้บุ๋มก็ขอสารภาพตามตรงว่าเราทะเลาะกัน
คุยกันว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตที่ชอบของตัวเองดีกว่าไม่เชิง
หรอกค่ะเพียงแต่ว่าต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองที่ชอบดีกว่าพอเราเอากล้องขึ้นมาจะถ่าย
ปูนึ่งเนอะเขาก็อย่าโดนผมนะ

จนกระทั่งเราหมดความอดทน
แล้วเราก็จะแบบว่าโอเค

นอนกินขนมอ่านการ์ตูนของเธอไป

แต่ถามว่ายังอยู่ด้วยกันไหมก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละ
มันเลยจุดงอนแล้วจนกระทั่งมานั่งจับเขาคุยกันแล้วว่า

ใช้คำว่าตกผลึกแล้วก็ยอมรับความชอบของแต่ละคน
เราก็ย้ำนะคะว่าตกลงพี่บุ๋มก่อนหรือเปล่า
บอกไม่งอนนะคะอีกคู่นึงก็ช็อกเหมือนกัน

ไปฟังข่าวสะเทือนขวัญนะคะคนบันเทิงอีกหนึ่งข่าวเลยค่ะ
ฐานะเราครอบครัวเราตอนนี้ยังยังโอเคอยู่ไหมคะ
คงต้องยอมรับว่ามีปัญหา
แต่ก็พยายามอยากจะช่วยกันแก้ปัญหาอยู่

ก็พยายามที่โฟกัสที่ตัวพี่พิมเป็นตัวหลัก

ความเป็นสามีภรรยามันยังเหมือนเดิมไหมครับ
ก็ยังถูกต้องตามกฎหมายครับ
ก็คือยังไม่หย่านะคะ แต่ฟังแบบนี้ก็ตกใจนะคะเชอ
จะมีปัญหาไม่เข้าใจกันบ้างแหละชีวิตคู่เนาะพี่แจ๊กกะรีน